เขาว่ากันว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือเปิ้ลนาคอนค่ะ
โอ้โหจะบอกว่าไม่รู้จะอดจะทนกันถึงไหนนะคะ
สำหรับพี่เปิ้ลนาคอนเจ็บมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วกับการแข่งขันเจสสกี
คราวนี้เราต้องส่งกำลังใจและความห่วงใยให้กันหน่อย
พี่เปิ้ลนาคอนประสบอุบัติเหตุจากเจ็ดสกี
ขีดเส้นใต้คำว่าอีกแล้วนะคะ
เจ้าตัวเล่าให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราฟังว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะขณะที่พี่เปิ้ลเอง
เตรียมความพร้อมก่อนเริ่มลงแข่งขันเจสสกี สองพัน

ระหว่างที่เทสความเรียบร้อยของเจสสกีค่ะ

สกีไปทางพี่เปิ้ลไปอีกทางหนึ่ง
ฟาดกับพื้นน้ำค่ะเต็มแรงเลยทีเดียว
เปิ้ลบอกว่าทีแรกก็รู้สึกจุกเฉย

พอไปตรวจปุ๊บปรากฏว่าซี่โครงหัก
สี่ซี่ค่ะโอ้โหคุณ
คุณหมอให้นอนดูอาการ สองถึงสาม วันก่อนนะคะ
งานนี้ค่ะพี่เปิ้ลก็บ่นอูบคุณบอกว่า
เสียดายที่ไม่ได้ไปลงแข่งขันสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
ทั้งที่ตัวเขาเองติดหนึ่งในสี่มาแล้วนะ

ลงแข่งรุ่นใหญ่ที่สุดในโลกกับ อีกหลากหลายประเทศนะคะ

แต่เจ็บขนาดนี้ก็ยังอารมณ์ดีนะ
พูดติดตลกถึงศรีภรรยาคนสวยอย่างพี่จูนกัสมา
บอกว่าพี่จูนเนี่ยพอทราบข่าวว่าพี่เปิ้ลประสบอุบัติเหตุปุ๊บ

ไม่ค่ะพี่จูนถามว่ามีคลิปป่ะ

บอกว่าจะได้อัพยอดไลค์ยอดวิวในโลกโซเชียลซะหน่อย

พี่จูนเป็นห่วงพี่เปิ้ลมากเลยค่ะ
รีบพาลูกนะคะสองอเลยค่ะ
สองอคนโตเนาะออกัสแล้วก็ออก้า
ขับรถไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลทันทีค่ะ

แซวกันไปแซวกันมาเนี่ยบ้านนี้หายไวนะคะพี่เปิ้ล
พี่เพื่อนจ๋าลูกสี่นะจ๊ะทำอะไรระวังระวังหน่อย